สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตามยอดดอยยอดภูคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้วนะครับ
และนี่แหละครับคือสัญญาณการเริ่มต้นของฤดูหนาวเมืองไทยที่กำลังจะมาถึง
ฤดูหนาวเมืองไทยนั้นเกิดจากอะไรแล้วก็คาดการณ์ฤดูหนาวปีนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร

โดยก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์อากาศหนาวในเมืองของเรานั้น
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั่นเองครับ
ซึ่งมรสุมนี้เองจะเริ่มพัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมครับ
แต่ว่าการพัดเข้ามาในช่วงแรก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยนะครับก็จะพัดเข้ามาปะทะกับอีกหนึ่งกระแสลม
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่กำลังจะค่อยอ่อนกำลัง
แน่นอนครับการเข้ามาปะทะกันแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
มีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าหลังจากนั้นอากาศก็จะค่อยเย็นลง
โดยลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นอากาศก็จะค่อยเย็นลงครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ทีนี้เนี่ยนะครับการวัดอุณหภูมิในฤดูหนาวนั้นก็จะมีเกณฑ์ในการวัดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
และแน่นอนครับอุณหภูมิที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการวัด
ก็จะมีการแบ่งเป็นสามหลักดังนี้นะครับ
โดยการแบ่งอุณหภูมิมีการแบ่งตามลักษณะอากาศนะครับ
โดยอากาศหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียต
อากาศหนาวครับอุณหภูมิอยู่ระหว่าง แปด องศาถึง สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนอากาศเย็นอยู่ระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
โดยจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นๆก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีแนวเทือกเขาจากแนวเทือกเขาฮิมาลัยที่วางตัวยาวกั้นไว้อยู่นะครับ
ทำให้ลมหนาวจะแผ่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน
หลังจากนั้นก็จะหนาวต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตามลำดับ
นี่คือลักษณะอากาศหนาวเย็นในบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงฤดูหนาวฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
โดยพบว่าในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับฝนจะมีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นลักษณะของร่องฝน
และที่สำคัญครับลมหนาวที่พัดมานั้นก็จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
นั่นก็หมายความว่าในช่วงฤดูหนาวฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือว่าฝั่งอ่าวไทยนั้นจะตกชุกเป็นพิเศษนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นฝนก็จะลดลง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันคาดการณ์กันนะครับว่าฤดูหนาวปีนี้สถานการณ์ฟ้าฝนสถานการณ์อากาศหนาวเมืองของเราเปรียบเทียบกับปีก่อนๆมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
โดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าฤดูหนาวของไทยจะเริ่มต้นปลายเดือนตุลาคม อากาศหนาวกว่าปีที่ผ่านมานะครับจะต่ำกว่าประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว
ช่วงที่อากาศหนาวสุดก็คืออยู่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงมกราคม ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม ค่าเฉลี่ยจะค่าเฉลี่ยของฝนจะสูงกว่าค่าปกตินะครับ
นี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฤดูหนาวสถานการณ์ฝนในปีนี้ยังไงช่วงนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ